มาดูต่อกันที่เรื่องราวดีกันบ้าง
ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์ทั้งวงการเลยดีกว่านะคะ
สำหรับการประกาศโดนขอแต่งงานค่ะ
ของสาวสวยหุ่นแซ่บยิปซีคิรตินะคะ

แม้แต่เพื่อนสนิทนางเอกที่เล่นละครด้วยกัน

บอกว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันไม่รู้มาก่อนค่ะ
เดี๋ยวไปฟังหน่อยสิคะว่าใบเฟิร์นจะดีใจกับเพื่อนขนาดไหนค่ะ
เหรอไม่รู้เรื่องเลย เหรอ เมื่อกี้เลยก่อนสัมภาษณ์ก็ยิน

ไม่คือเขาเพิ่งมีประเด็นแฟนพี่ยิบร
ไม่สบาย ดีใจจริงเพราะว่าตอนนั้นพี่ก็ลำบากมากในกอง
อีฟก็ร้องไห้ไม่มีใครกล้าถามอะไรแบบ

แล้วก็ยังถ่ายละครได้อยู่พี่ฮิปก็เก่งมาก
ส่วนเรื่องความเชื่อโชคลางแล้วก็เลขเด็ดจากพี่
ดอยนะคะหรือว่าพี่อ้วนรีเทิร์นเนี่ยเขาเล่นคู่กันใช่ไหมในเรื่องนี้นะคะเป็นผู้
ของใบเฟิร์นนะเจ้าตัวบอกเลยว่าขออาศัยพึ่งใบบุญอยู่เหมือนกันนะ
หวังว่างวดหน้าเนี่ยอาจจะได้โชคดีเหมือนพี่ยอดดอยก็ได้

แม่อ้วนเนี่ยแกถูกบ่อยนะก่อนอันนี้แกก็เคยถูกเป็นแสนเลย

แต่ก็มีบางวันที่แกทำแบบน้ำพริกกะปิทอดปลาทูทอดไข่เจียวมาให้กินที่กองเหมือนกัน

ไม่ใช่คุณดิฉันก็ให้ไม่ได้เหมือนกันแหมว่าไปเดี๋ยวคนก็ดูเยอะกันออก